คุณผู้ชมครับแม้ปัจจุบันนี้สินค้าหลายอย่างเลือกใช้ขวดพลาสติกเพิ่มมากขึ้นแทนขวดแก้ว
แต่ว่าผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมของขวดแก้วเองก็ยืนยันนะครับว่า
ความนิยมของการใช้ขวดแก้วนั้นยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องรวมทั้งต้องมีการเพิ่มกำลังการผลิตด้วยนะครับ
ติดตามเรื่องนี้จากบรรยายงานของคุณอัญชรีสิริมั่วครับ
ขวดแก้วที่หล่อขึ้นจากความร้อนกว่า หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส เป็นหนึ่งในบรรจุภัณฑ์ที่บริษัทไทยมาลายาการ์ด
ของกลุ่มบริษัทเบอร์ลี่ยุคเกอร์ต้องผลิตเพิ่มขึ้นทุกปีตามความต้องการของตลาด
โดยเฉพาะในกลุ่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และไม่มีแอลกอฮอล์ทำให้มีการคาดการณ์ว่ายอดขายทั้งปีของบริษัทไทยมาลายาการ์ดจะเติบโตได้ร้อยละ สิบหก
ขณะที่ภาพรวมอุตสาหกรรมขวดแก้วปีนี้คาดว่าจะขยายตัวได้ร้อยละห้า

แก้วเป็นบรรจุภัณฑ์ที่ตลาดต้องการสูง
เนื่องจากว่าเป็นบรรจุภัณฑ์ที่ดูแลได้ง่าย
มีภาพลักษณ์ที่ดีกว่าวัสดุอื่น
ทำให้บริษัทต้องหาวิธีในการผลิตแต่ละครั้งให้ได้มากที่สุด
วัตถุดิบในการทำขวดแก้วของโรงงานแห่งนี้นะคะร้อยละแป

ส่วนอีกร้อยละยี่สิบเป็นทรายแก้วค่ะ

เลือกใช้เศษแก้วมากกว่าทรายแก้ว

เศษแก้วจะลดพลังงานได้ถึงร้อยละสองต่อตันค่ะ
เปรียบเทียบการหลอมขวดแก้วที่ผลิตจากเศษแก้วหนึ่งครั้ง
จะผลิตได้ สามร้อย ตันต่อวัน
ส่วนขวดแก้วที่หลอมจากทรายแก้ว
จะผลิตได้ สองร้อยเจ็ดสิบ ตันต่อวันเท่านั้น
ขายขวดแก้วแต่ละปีอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท
แบ่งเป็นยอดขายในประเทศ แปดพันห้าร้อย ล้านบาท
และส่งออก สามพัน ล้านบาท
โดยบริษัทจะผลิตขวดแก้วให้กับบริษัทในเครือร้อยละห้าสิบ
และลูกค้าทั่วไปร้อยละห้าสิบเช่นกัน
ส่วนแนวโน้มอุตสาหกรรมขวดแก้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มองว่า
จะกลับมาขยายตัวไม่มากนัก

หันมาปรับตัวเลือกใช้ขวดแก้วกันมากในปีนี้
ส่วนปีหน้าเนี่ย ก็แนวโน้มก็ยังคงต่อเนื่อง
แต่ว่าการปรับตัวก็อาจจะมีอัตราก็อาจจะถอยลงกลับมาอยู่

มันเติบโตพีคส่วนหนึ่งก็มาจากลูกค้า

เมื่อฐานก็สูงขึ้นแล้วในปีถัดไปมันก็
เปอร์เซ็นต์ growth จากฐานสูงก็จะทำให้เปอร์เซ็นต์
อาจจะดูตัวเลขลดลงมาหน่อยนึงนะครับ
ปัจจุบันบริษัทไทยมารยาก๊าซ
มีโรงงานผลิตอยู่สองแห่ง สามเตาหลอม
มีกำลังการผลิตอยู่ที่ สองพันแปดร้อย ตันต่อวัน
และเพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการ
ล่าสุดได้ลงทุนเพิ่มขึ้นอีก สองพัน ล้านบาท
เพื่อสร้างเตาหลอมที่สี่ขึ้นที่จังหวัดสระบุรี
เพื่อเพิ่มกำลังการผลิตอีก สามร้อย ตันต่อวัน
โดยจะเริ่มผลิตได้ประมาณเดือนกันยายนปี สองพัน
คาดว่าจะสามารถผลิตขวดแก้วได้ไม่ต่ำกว่าวันละ สามพันหนึ่งร้อย ตัน
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน